สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
มาพร้อมกับความร้อนและมาพร้อมกับฝน
แม้วันนี้ที่แต่งตัวแบบนี้และอยู่ในป่าแบบนี้
เพราะว่าเป็นวันสัตว์ป่าและพืชป่าโลกค่ะ
เราทุกคนต้องช่วยอนุรักษ์เอาไว้นะคะ

เนี่ยดิฉันสงสารเพื่อนของดิฉันเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวจะไม่มีที่อยู่ที่อาศัยกันนะ
คุณผู้ชมวันนี้อากาศร้อนจริงเลยร้อนอบ
และบางพื้นที่มาพร้อมกับฝน
เอาดูเรื่องของอุณหภูมิกันอย่างแรกเลย
ตอนนี้จุดที่ยังเหลือความเย็นอยู่ในประเทศไทยคือ
เหนือและภาคอีสานเน้นที่ยอดดอยยอดภูค่ะ
แต่ช่วงเช้าพอความหนาวมันมาแบบนี้

ว้ายตอนเช้ามันจะมีหมอกมาค่ะ
โดยเฉพาะเราตรวจพบหย่อมความร้อน
บริเวณตอนบนของประเทศไทยแบบนี้
ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล

วันนี้ร้อนมากโดยเฉพาะช่วงบ่าย
ต้นไปช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสาม
ร้อนมากเห็นไหมคะอุณหภูมิแดงเดือดกันแบบนี้เลย
ส่วนอุณหภูมิที่เกิดขึ้นร้อนแบบนี้
และประกอบกับช่วงนี้ลมทะเลยังคงพัดขึ้นแบบนี้

เจอเรื่องของฝนเห็นไหมคะมีเมฆเกิดขึ้น

มีเมฆแบบนี้มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดฝนค่ะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเป็นจุดที่มีความเป็นไปได้
ว่าจะเกิดฝนสูงสุดร้อยละสามสิบของพื้นที่
ก็เป็นช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำนะคะ
อกจากนี้ภาคอีสานก็อาจจะเกิดฝนได้ด้วย
แล้วฝนช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะเป็นฝนฟ้าขนอง
ลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่านลักษณะเหมือนพายุฤดูร้อนนะคะ
และจะเห็นว่าเมื่อสักครู่นี้ภาคตะวันออก

แต่ฝนเยอะตอนบนของประเทศ
ภาคใต้วันนี้ฝนลดลงชัดเจนก็เลยทำให้คลื่นลดลงเช่นเดียวกัน
ฟ้าเป็นสีฟ้าแบบนี้ค่ะทั้งอ่าวไทยและอันดามัน
แต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาปัตตานีค่ะ
ปัตตานียังคงได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมอย่างหนัก
ที่คุณผู้ชมเห็นนี่เป็นบ้านโคกยางร่วงอำเภอหนองจิก
เขาบอกว่ามวลน้ำจากยาลามันไหลลงแม่น้ำปัตตานีค่ะ
ตอนนี้น้ำแม่น้ำปัตตานีเอ่อล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนประชาชนไปสี่สิบหลังคาเรือน
บางจุดเนี่ยจุดนี้อาจจะไม่ถึงหนึ่งเมตรดีนะ
แต่เขาบอกว่าบางจุดสองเมตร
เจ้าหน้าที่ต้องนั่งเรือเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านค่ะ
เอาให้กำลังใจทั้งชาวบ้านเอาเป็นยังไงบ้างหนู
ให้กำลังใจทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ ภาคใต้ฝนภาคเหนือเป็นยังไง
ภาคเหนือทำไมมันไม่ค่อยเคลียร์เลยหมอกตอนเช้าเหรอเปล่าค่ะ
นี่คือ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่จังหวัดเชียงใหม่มาแล้ว
เกิดจากหมอกควันไฟป่าแหมพูดไม่ทันขาดคำ
หมอกควันไฟป่าเนี่ยที่ภาคเหนือผลกระทบมาแล้วค่ะ
แล้วมาตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา วัดได้ ห้าสิบเก้า ไมโครกรัม
ต่อลูกบาศก์เมตร เริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพแล้วนะ